เรื่องราวของเจ้าของข่าวดังข้ามปี
คุณเสกโลโซเหรอ ยังมีข่าวอยู่อีกเหรอฮะ คุณเสกแน่นอน ยังมียังมี
ยังมีนะคะแต่เป็นข่าวเรื่องของการระดมทุนช่วยหมาที่ถูกทารุณจนตาบอด
พูดถึงเรื่องคดีก่อนความคืบหน้าก็คือไปรายงานตัวแล้ว
ที่สารนครศรีธรรมราชเกี่ยวกับคดียิงปืนขึ้นฟ้า
หลังจากนั้นตอนนี้รออยู่นะคะจะต้องไปรายงานตัวคดีเสพยาเสพติดที่โรงพักคันนายาว
เพราะเลื่อนนะเลื่อนจากวันที่ สิบสอง มกราคมไป
ตอนแรกบอกว่าไปวันที่ สิบเจ็ด มกราคมก็คือวันนี้
ก็ต้องจับตามองว่าวันนี้คุณเสกจะไปที่สนคณะยาวหรือเปล่านะฮะ
และในช่วงของการรอเข้ารายงานตัวที่โรงพักคันนายาวในคดีเสพยาเสพติดเนี่ยนะคะ
ขี้ขาดตาขาวตีหมา ลองไปตีคนเนี่ยเขาจะกระทืบมึงอะ
ไม่ต้องไปลูกนั่งอยู่นี่แหละนั่งเดี๋ยวพ่อร้องเพลงให้ฟัง
โอเคอ่าขอเพลงเราและนายมานะครับ
ใครช่วยบริจาคก็ช่วยกันเข้ามานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหมาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เราก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้
วันคืนที่เนิ่นนานที่มี
ร้ายแครอทไม่ยอม อืมนะครับ เป็นไงคะท่านผู้ชม

คุณเสกจริงเขารักหมานะ

นะคะสำหรับการไลฟ์และร้องเพลงหลายเพลงแต่เริ่มต้นด้วย

แล้วนะนี่ร้องหลายที่นะที่นครศรี
ไปร้องที่ร้านของเจ๊เขาใช่ไหม

ด้วยกันหลายเพลงไม่ธรรมดาค่ะ
คนชมเป็นล้านนะคะ๑ล้านสองแสนคน

ก็คือดูแล้วก็เข้าเข้าออกออกเนี่ยนะคะ

ซึ่งช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณเสกได้นำเงินทั้งหมด
มอบให้กับนางจรินไทย

ที่ช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่ถูกตี

และอีกหนึ่งข้างก็ถลนออกมานอกเบ้า
ให้เป็นค่ารักษาพยาบาลไปแล้ว

เป็นสุนัขจรจัดอยู่แถวสมุทรปราการ
ตอนนี้โรงพยาบาลสัตว์ผ่าตัดปลอดภัยแล้วค่ะ

ต้องดูแลผลข้างเคียงอื่นต่อไป

คุณเสกได้กล่าวถึง

ก็คือการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดียาเสพติด

วันนี้บอกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้า
จะเข้าไปที่โรงพักคันนายาว

และยืนยันว่าการตรวจปัสสาวะ
พบว่าเป็นสีม่วงเกิดจากยานอนหลับและยารักษาโรคไบโพล่าค่ะ